เพราะการหมักด้วยลูกแป้งจะทำให้ได้น้ำต้อยที่มีรสชาติหวานหอมเป็นรสชาติเฉพาะของข้าวหมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน